ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวโอ้โหไปดูอะไรที่มันแปลกแหวกแนวแล้วก็ทานได้ด้วย
มันเป็นแหล่งอาหารชั้นดีนะคุณนะของคนไทย
นั่นก็คือเจ้าแมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย
แต่ว่าปกติเราก็คุ้นเคยกับจักรจันทร์จิ้งหรีดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คราวนี้จะพาไปขุดหาแหม่งพลับมัน

เอาไปดูค่ะไปดูหน้าตาเป็นยังไงค่ะ
โอ้มันลงมาแล้วครับ

อ๋อเออใช่ดูชุลมุนชุลมุน

จากฝูงแมงมรณะเหมือนในหนัง

มันคือแบบแหล่งอาหารชั้นดี

สร้างรายได้ให้กับชาวปักใต้
บ้านเรานี่แหละค่ะซึ่งชาวบ้านเขาจะนิยมนำไอ้เจ้าแมงพลับหรือแมงพลัดเนี่ยนะ
มาคั่วกะทิ บางคนก็ขายแบบเป็นสดอย่างนี้เลยก็มีเหมือนกัน
แล้วก็เป็นเมนูยอดฮิตเป็นเมนูความอร่อยในท้องถิ่นเลย
ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคุณชาวบ้านเขาจับได้เป็นสามกระสอบกันเลยทีเดียวนะ
ดูสิเยอะขนาดนี้มันวิ่งบินออกมาขนาดนี้เยอะมาก ตามไฟใช่ไหมนะ
ตาดีได้นะคุณนะแมลงเขาจะเล่นไฟไงเป็นธรรมดานะ
ส่วนวิธีการปรุงแมงพลับนั้นก็คือนำมาล้างให้สะอาดก่อนนะคะแล้วก็เด็ดหัวเด็ดปีกเด็ดขาและส่วนก้นออกจากนั้นก็นำมานี่แหละค่ะคั่วเกลือค่ะคั่วไปนะคะหรือว่า

ราคาขายแมงพลับอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
สร้างรายได้เป็นอย่างดีอย่างงามเลยนะคะ
แมงพลับนี่นะอีสานเขาก็มี
แต่เขาจะเรียกว่าแมงจีนูนใหญ่

ใช่แมงจีนูน แมงจีนูนแมงจีนูน

จะออกหากินมากในช่วงปลายเดือนมีนาถึงพฤษภาคมนะคะ
ก็คือช่วงเมษาแล้วก็จะเห็นแมงจีนูนเยอะขึ้น

ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ที่เขามีแมงพลับ
เขาจะออกหากันเยอะมากแล้วก็เก็บไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริม
ในช่วงหน้าแรงเข้าฝนแบบนี้ด้วย
ตลอดข่าวของเราก็เลยนำเรื่องราววิถีชีวิตพื้นบ้าน
เล่าสู่กันฟังได้เห็นวิถีชีวิตของคนไทยแบบพื้นบ้านเลย
ว่าเขาเป็นอยู่กันยังไงเขาใช้ชีวิตยังไง
คนไทยไม่เหมือนชาติใดในโลก
แล้วอาหารอย่างแมลงเนี่ยนะ
เป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอดของมนุษย์นะคุณ
แล้ววิธีการหาก็ง่ายนะครับ
ขับรถไปเปิดไฟเอาไว้แมลงก็บินเข้ากองไฟไง
แล้วก็ลองเอาไว้นะครับแล้วก็แย่งกันเก็บ
สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสุดยอดเลยนะครับ สุดยอด